มัธยมก็ถูกคาดหวังจากคนในครอบครัวมากขึ้น
ไม่รู้ว่าจะเป็นสาเหตุทำให้เด็กคนหนึ่งถึงขั้นกับตัดสินใจกระโดดตึกฆ่าตัวตายหรือไม่

ตัดสินใจไปกระโดดจากชั้นเจ็ดลงมาเสียชีวิตในโรงเรียน
คุณผู้ชมเป็นวันสอบกลางภาคพอดี
เมื่อช่วงเช้าของเมื่อวานเนี่ยเกิดเหตุที่โรงเรียนแห่งหนึ่งที่ปราจีนบุรีครับ
ตำรวจสพเมืองปราจีนบุรีนะฮะก็ได้รับแจ้งว่ามีนักเรียนตกมาจากชั้นเจ็ดของโรงเรียนบาดเจ็บสาหัสหนึ่งราย
แล้วก็ไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาล
ตรวจสอบที่เกิดเหตุเป็นอาคารเรียนวิทยาศาสตร์แบบเจ็ดชั้น
ครับนะฮะบริเวณระเบียงชั้นสี่ตึกนี้มีเจ็ดชั้นแต่น้องคนนี้ไปอยู่ที่ชั้นสี่มีขวดน้ำวางอยู่หนึ่งขวดส่วน
ล่างบริเวณสวนหย่อมไปพบรอยกระแทกเป็นรอยลึกมากเพราะว่ามีนักเรียนคนนี้ตกลงไปด้านล่างก็เลยประสานเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานไปตรวจสอบอย่างละเอียดนะครับ จากการสอบสวนทราบว่านักเรียนที่ตกลงมานั้นเป็นนักเรียนชั้นม สี่ทับหนึ่ง
อายุเพียงสิบหกปีเป็นนักเรียนที่เรียนเก่งเรียนดีอยู่ในห้องพิเศษ
เขาเรียกว่าเป็นห้องกิฟต์นะฮะเป็นเด็กที่อัจฉริยะของโรงเรียนจะรวมตัวกันอยู่ห้องนี้คือสี่ทับหนึ่ง
ค่ะ ในช่วงเช้าก่อนเกิดเหตุเนี่ยทางโรงเรียนได้ทำการสอบวัดผลการเรียนกลางภาค
ในขณะที่นักเรียนทั้งหมดนั้นกำลังเข้าแถวตอนเช้าหน้าเสาธงอยู่ปรากฏว่าพานโรงของโรงเรียนเนี่ยนะฮะ
ได้ยินเสียงดังตุ๊บที่สวนหย่อมวิ่งไปดูโอ้โหตกใจมากครับ
นักเรียนคนนี้ตกลงมาอาการสาหัสที่สำคัญนะฮะที่ปากเนี่ยน้ำลายฟูมปากด้วย อืม
ก็เลยรีบไปแจ้งคุณครูแล้วก็ไปแจ้งกู้ชีพกู้ภัย
นำตัวน้องส่งโรงพยาบาลแต่ไม่ทันครับน้องคนนี้เสียชีวิตในเวลาต่อมาครับ
อย่างที่บอกไปว่าเด็กคนนี้เรียนอยู่ห้องอาชริยะคือห้องกิฟเต็ต
Gifted จริงเป็นภาษาอังกฤษมาจากคำว่าเหมือนพรสวรรค์คือที่แบบเด็กที่เก่งมากๆ
เขาชอบเรียกสั้นเกินห้องกิ๊บห้องกิ๊บอะไรอย่างนี้มันคือห้อง
อะไรอย่างเงี้นะฮะเบื้องต้นเนี่ยตำรวจคาดว่าน่าจะเกิดจากความเครียด
เด็กคนนี้อาจจะเครียดเนื่องจากว่าเป็นช่วงสอบกลางภาค
ส่วนที่ไปเจอว่าน้ำลายฟูมปากต้องไปตรวจสอบว่าในขวดน้ำที่ไปเจออยู่ชั้นสี่นั้น
มันมีการใส่อะไรเป็นยาฆ่าตัวตายหรือเปล่าใช่น้องกินเข้าไปแล้วก็กระโดดลงมา
เพราะการกระโดดลงมาเนี่ยไม่น่าทำให้น้ำลายฟูมปากได้
ต้องตรวจสอบเพิ่มเติมว่าในขวดน้ำนั้นมีสารอะไรอยู่หรือเปล่าแล้วก็จากการตรวจสอบประวัติของน้องคนนี้
คุณพ่อเป็นคุณหมอ คุณแม่เป็นเภสัชกร พี่สาวจบจากที่นี่แล้วก็สอบติดหมอเช่นเดียวกัน ค่ะ
คือเอาว่าเรียนเก่งทั้งบ้าน ทั้งบ้านทั้งบ้านเป็นแพทย์เป็นเพศรัชกร
ก็น่าจะถูกคาดหวังจากคนในครอบครัวหรือเปล่า น้องเลยกดดันวันนี้วันสอบพอดี น้องเลยกดดันอย่างเงี้ย
อาจจะรู้สึกว่าไม่พร้อมหรือเปล่าเครียดหรือเปล่าก็เลยกระโดดลงมาฆ่าตัวตายแบบนี้
ก็ต้องรอสอบสวนคือต้องไปถามคุณพ่อคุณแม่แล้วก็พี่สาวด้วยว่าลูกนั้นมีอาการแบบนี้หรือเปล่า
แต่ว่าตอน นี้ ครอบครัวคงคงอยู่ในระยะทำใจเลยล่ะค่ะ เครียดมา ก่อนหรือเปล่า ก็เสียใจด้วยนะครับ